เหตุผลของคนคนหนึ่งในการที่จะไปจี้ชิงทรัพย์ร้านทอง

ส่วนใหญ่ก็ครอบครัวลำบาก อืม เออ

ก็เลยไปชิงทองร้านทองแห่งนี้ค่ะ
เข้าไปทำทีว่าจะเป็นลูกค้านะคะ
ขอดูทองรูปภัณฑ์เป็นสร้อยทองค่ะ

หลังจากนั้นทางร้านเนี่ยเอามาให้ดูห้าเส้นห้าเส้นที่มีเนี่ยเอามาให้ดูเนี่ย
ฉวยแล้วก็วิ่งไปเลยค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยพนักงานร้านเนี่ยจับได้นะคะ
คือเหมือนเขาไม่ได้อยากให้หนีให้รอดนะ ค่ะ
เหมือนตั้งใจอะตั้งใจเห็นไหมคะเนี่ยขอปล้นหน่อย
พูดก่อนที่จะหันหน้าไปแล้วจะวิ่งหนีนะคะพนักงาน ฉวยมือไว้ได้เลยจับเลย
จับได้ นั่นน่ะแกบอกว่าสมใจแกแล้วไง แต่แกยิ้มนะคุณ
เพราะพนักงานโทรแจ้งตำรวจเลยตำรวจมาแจ้งข้อกล่าวหา
ติดคุกสมใจนะเพราะอะไรล่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชม
ดูกล้องวงจรปิดไปแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้แหละค่ะอย่างที่บอกไป
ทำทีว่ามาขอดูทองคำรูปภัณฑ์นะคะน้ำหนักหนึ่งบาท
ทางร้านก็เอาออกมาให้ดูห้าเส้นค่ะหลังจากนั้นแกก็รวบทอง
กำลังจะวิ่งหนีแต่พนักงานร้านรวบตัวไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุสอบถามพนักงานร้าน
คุณเบนเจวันอายุยี่สิบเก้าปีเธอเล่าบอกว่าคนร้ายเดินมาเหมือนเป็นลูกค้าทั่วไป
แล้วก็ขอดูสร้อยคอทองคำรูปภัณฑ์หนักหนึ่งบาท
จากนั้นตนก็เลยเอารูปทองรูปภัณฑ์
มาให้คนร้ายดูห้าเส้น
แล้วคนร้ายก็หยิบเอาสร้อยทองทั้งห้าเส้นเนี่ย

คือส่งซิกแนลมาให้ก่อนคุณ ขอ ปล้นหน่อย อ่า อ่า

ไปบอกแบบนี้เขาก็จับได้ถูกไหม
ขอปล้นหน่อยแล้วก็ทำแบบจังหวะจะหนีอะไรอย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายพนักงานก็รวบตัวได้
พนักงานถามว่าก่อเหตุทำไม
เขาบอกไม่มีข้าวกินไม่มีข้าวกิน
สอบสวนคนร้ายที่ก่อเหตุชื่อว่านางสาวคำแพง
น้อยแก้วอายุสี่สิบสามปีให้การ
สารภาพบอกว่า ตนเป็นม่าย
สามีตายมากว่ายี่สิบปีแล้ว
ทิ้งให้ตนเองเลี้ยงลูกตามลำพัง

ลูกสาวถูกจับติดคุกข้อหาค้ายาบ้า
ตนเองก็เลยต้องเช่าอยู่เช่าห้องพัก

แล้วถูกให้ออกจากงานเมื่อสามเดือนที่แล้ว

บางวันก็มีงานบางวันก็ไม่มีงาน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ก็คืออยู่แบบรันทศ

แล้วคุณขนาดว่าจะหาเงินเอา
ไปซื้อข้าวมายาไส้เนี่ยยังยากแล้วนะ
ต้องหาเงินมาเสียค่าเช่าห้องด้วย

เออทีนี้เช้าวันเกิดเหตุ
คำแพงบอกว่าฉันไม่มีงานทำไม่มีเงินซื้อข้าวกิน

แล้วจังหวะที่กินข้าววัดอยู่เนี่ยมีความคิดขึ้นมาเลยนะ
ขึ้นมาเลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเราไปชิงทรัพย์ร้านทองเนี่ยนะ
แล้วถูกตำรวจจับติดคุกนะนั่นแปลว่าอะไร

เราก็จะมีข้าวกินคือข้าวแดง
ไม่ต้องลำบากไปเร่ร่อนหาเงินให้เหนื่อย

เขาคิดแบบนั้นนะคะตัดสินใจก็เลยมาก่อเหตุที่ร้านนี้
วิธีการนี่แหละค่ะที่เราเห็นเมื่อสักครู่

วันนี้ไม่ได้เสพค่ะ เมื่อวานค่ะ ยาบ้าสองเม็ดค่ะ เราเสพมาล่าสุดวันไหนครับ เมื่อวานนี้เสพอะไรครับเสพยาเสพอะไร เราคิดนานไหมที่เราจะไปก่อเหตุร้านทอง อืมในลักษณะเราเราไปทำยังไงไปไปร้านทอง คิดไม่นานค่ะ
ขอดูทองแล้วก็บอกว่า ถามเขาว่าทองบาทเท่าไหร่
เขาก็มาเลือกเลือกมาให้ห้าเส้น
ก็บอกว่าขอป้นหน่อยนะแค่นี้
เราต้องการเอาทองไปทำอะไร
ป้นเฉยๆค่ะ
เราจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
เชิงค่ะ

ยังไม่ได้บอกว่าคำแพงแกเสพยาบ้าด้วยเนี่ยนะคะ
ตอนแรกเชื่อว่าหลายคนเริ่มสงสารแล้วแหละ
ทัศนัยเนี่ยก๊อฟเนี่ยคนหนึ่ง

ว่าโหชีวิตลันทศไม่รู้จะทำยังไง
อยากจะหาข้าวกินจะเข้าคุก

เมายายาบ้า มีเงินซื้อยาบ้าแต่ไม่มีเงินซื้อข้าว

เอาสิสุดท้ายค่ะได้ติดคุกสมใจนะ

แล้วเอาไปขายเนี่ยข้อหาเดียวก็ติดคุกแล้ว

เอาล่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา
กล่าวหาคือวิ่งราวทรัพย์
เพราะฉะนั้น ติดคุกสมใจคำแพ อืม
ติดแฮชแท็กหน่อยได้ไหม อย่าหาทำ แบบนี้อย่าหาทำนะ ครับ อย่าหาทำ